สำหรับใครที่เตรียมเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ก็จะมีการรวมกลุ่มกันไปรถคันเดียว
ไปกันเยอะประหยัดนะคะ

เพราะการเดินทางรวมกันแบบนี้
แวะปั๊มและกลับบ้านต่อ
จะต้องนับจำนวนคนให้ดีนิดนึง

เพราะว่าเขาไปแวะปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในกะบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
แต่ทีนี้พอกลับมาขึ้นรถลืมเด็กอายุแปดขวบไว้ที่ปั๊ม
เกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะสุดท้ายผู้เป็นพ่อเนี่ยโทรมาบอก
โทรมาบอกคนขับรถว่าลูกโทรมาหาบอกตอนนี้ยังอยู่ปั๊มอยู่เลย

ตกใจ สิคะ ใช่เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกบินบุรี อ๋อสงสัยไปกันเยอะไง เออ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะโดยตำรวจภูทรกบินบุรี
รับตัวเด็กหญิงอายุแปดขวบคนนี้จากปั๊มน้ำมัน
ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ อยู่ห่างจากโรงพัก ห้าร้อย เมตรค่ะ
เด็กหญิงรายนี้ตอนที่เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจมีท่าที
ก็คือหวาดระแวงแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
กระทั่งตำรวจหญิงเข้าไปปลอบขวัญ
จึงยอมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง
บอกว่ามาเที่ยวทะเลพร้อมกับญาติพี่น้อง
และกำลังจะเดินทางกลับบุรีรำค่ะ
ระหว่างทางปวดท้องแวะเข้าห้องน้ำพร้อมคนอื่นนี่แหละ
แต่พอออกมาจากห้องน้ำไม่เห็นรถที่ตัวเองนั่งมา
แล้วก็ญาติพี่น้องที่มาด้วยกันก็ไม่เจอแล้ว
ตกใจค่ะทางพนักงานปั๊มน้ำมันเลยช่วย
ก็คือรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
นายไกรวิทย์บุญคำคนขับรถรีบเดินทางมาที่โรงพัก
ท่าทีที่ตื่นตกใจนะคะพร้อมกับญาติคนอื่น
ซึ่งผู้เป็นยายพอได้เห็นหน้าหลานสาวเท่านั้นแหละค่ะ
โผล่เข้ากอดแล้วก็ร้องไห้ด้วยความดีใจนะคะ
คนขับรถเล่าให้ฟังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหน
เขาบอกจอดพักรถเพื่อให้ทุกคนเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
หลังจากนั้นคิดว่าทุกคนขึ้นรถหมดแล้ว
ก็เลยเดินทางต่อเพื่อที่จะกลับบ้านในบุรีรำ
ระหว่างที่ขับรถอยู่จนเกือบถึงอำเภอปักธงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาปักทงชัยนี่จะถึงบุรีรำอยู่แล้วนะ
จากปลาจีนบุรีเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
พ่อของเด็กผู้หญิงแปดขวบคนนี้โทรศัพท์มาบอกว่า
เด็กหญิงเนี่ยยังถูกทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันที่ปราจีนบุรีอยู่เลย

ตอนนั้นเด็กอยู่คือตอนนี้นะคะ
อยู่ในความดูแลของตำรวจภูทรกบินบุรี
ก็เลยคือไว้ใจระดับหนึ่งคนขับรถ
แต่ก็ตกใจที่ทำลูกเขาหายนะ
รีบตีรถกลับมารับทันทีเลยค่ะ